คือสำหรับเรื่องของการชุมนุมเนี่ยสรุปก็คือว่าเมื่อช่วงเช้ามีการสลายไป
คือผู้ชุมนุมเองประกาศสลายตัวด้วยตำรวจเข้ากระชับพื้นที่ด้วย
แต่เขามีการนัดรวมตัวกันอีกทีเนี่ยสี่โมงเย็นวันนี้ที่แยกราชประสงค์ใช่ไหมคะ
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะคะทางนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขามีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นายกเลยต้องมีการนัดประชุม
เพื่อที่จะลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะ
ในขณะที่แก่นำกลุ่มก้าวไกลเองก็ออกมาเรียกร้องว่ารัฐบาลทำเกินเหตุไปหรือเปล่า
อันนี้ถือเป็นการก้าวล่วงประชาชนเกินไปไหมนะคะ

มีรายงานออกมาบอกว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ที่ตึกไทยคู่ฟ้านะคะ
ให้ประชุมคอรมอลเห็นชอบการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
รวมถึงการตั้งกองอำนวยการร่วมสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
หรือกอรชอันนี้ชื่อใหม่ต้องจำนะคะกอรชนะใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้ารับผิดชอบ
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีความมั่นคงอีกทีหนึ่งนะคะ
สำหรับความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
นายกได้เดินทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อพบกับแขกต่างประเทศ
แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนกลับมาเป็นธรรมเนียบรัฐบาลเหมือนเดิมนะคะ
หลังจากที่สถานการณ์โดยรอบธรรมเนียบเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
นายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินว่า
เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในประเทศโดยเฉพาะพื้นที่ของกรุงเทพ
และเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ซึ่งก็จะดูจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีเหตุการณ์ที่มีผลกระทบกับชาวไทยจำนวนมาก
จากกรณีการชุมนุมที่กระทบขบวนเสด็จพระราชดำเนิน
มีการก้าวล่วงสถาบันมีการใช้วาจาปลุกปั่นก้าวล่วง
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเลยบอกว่าต้องมีการป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้า
ระหว่างคนไทยด้วยกันเองค่ะ
สำหรับวันนี้เองนะคะมีความเคลื่อนไหวจากทางฝากฝั่งคณะก้าวหน้านะคะ
ซึ่งคนที่เป็นประธานคือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

เนื้อหานะคะก็คือเรื่องรัฐบาลต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม
ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันทีหยุดก้าวล่วงประชาชนค่ะ
นอกจากนี้ยืนยันว่าการชุมนุมตลอดวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการแสดงออก
ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ
สถานการณ์เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยตลอดคืน
แต่มีการนำกำลังไปสลายการชุมนุมในยามวิการ
ซึ่งส่อต่อเจตนาที่จะปกปิดไม่สุจริตใจ
คณะก้าวหน้าขอเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวผู้ถูกจับกลุ่มทั้งหมด
ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง

อกจากจะเป็นการเอื้อให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจล้นเกินการจัดการผู้ชุมนุม
และเร่งหาวิธีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชนโดยเร็ว
ฉะนั้นสถานการณ์จะมีแต่ลุกลามบานปลาย
ขยายวงการชุมนุมออกไปทั่วประเทศค่ะ
นี่คือข้อเรียกร้องออกมาจากนายธนทรค่ะ
จากนี้นะคะก็จะต้องดูแลไม่ให้เกิดการระดมมวลชนมาปะทะกัน
ซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขปูไปสู่การรัฐประหารค่ะ
ส่วนทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน

อดีตแก่นำกลุ่มกปปสนะคะมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
ขึ้นแบบนี้เลยคุณผู้ชม ขอสนับสนุนรัฐบาลที่ใช้มาตรการทางกฎหมายในการแก้ไขปัญหา
ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
แต่พี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน
ยังคงต้องเตรียมพร้อมในการปกป้องสถาบันครับ

อยู่ที่ลานพระพลาชัยก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ก็ถือเป็นการเตรียมพร้อมรับมือของกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า
เขาเป็นพี่น้องประชาชนรักชาติรักแผ่นดินอย่างที่คุณสุเทพเรียก

แต่คงหวังว่าจะไม่ใช่การเตรียมตัวเผชิญหน้ากัน
ใช่ค่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงนะการเผชิญหน้ากันระหว่างสองฝ่ายเนี่ยนะคะ